สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
การของชาติบ้านเมืองใน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากได้รับการตอบรับจากทั้งสองท่าน
ก็สองท่านนี้เป็นคู่หนึ่งที่ถ้าได้นั่งคุยกันเขาจะคุยกันแบบไหน
แล้วจะทำให้สถานการณ์เคลื่อนไปอย่างไรในแง่ของความเชื่อความศรัทธา
และข้อเรียกร้องมุมมองที่ต่างกัน

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้ามีอะไรที่จำเป็นต้องตัดสินใจเฉพาะหน้า
เรียนขอใช้สิทธิ์นั้นนะคะ
แล้วก็ถ้ามีความผิดใดจะได้ไม่ลงที่เรียนคนเดียวนะ
อ่าเพราะว่าเราได้รับบีฟเรื่องของกฎกติกาเหมือนกันหมดแล้วนะคะ

ถ้าวันนี้ไม่ได้มีแถลงขออนุญาตเริ่มที่ทางคุณนะคะ
วันนี้ที่แถลงเท่ากับว่าเหมือนกับที่ฉันถามแกนนำทุกคนเลยก่อนหน้านี้นะคะว่า
คือถ้าเขามีปรองดองสมานฉันแล้วคุณไม่เข้าร่วมอยู่กลุ่มเดียว
เท่ากับว่าตอนนี้คุณคุณจะถูกมองว่าเป็นเด็กดื้อของความขัดแย้งในสังคมไทยได้เลยนะ
ก็ต้องอธิบายเรื่องความขัดแย้งของสังคมไทยใช่ไหมครับ
ตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด เป็นต้นมาความขัดแย้งของสังคมไทยคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายึดอำนาจเข้ามาใช่ไหมครับ
ที่เราไม่เข้าร่วมเพราะว่าข้อเสนอเราคือ
ข้อหนึ่งก็คือว่าให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลาออกจากนายกรัฐมนตรี
ข้อสองคือร่างรัฐธรรมนูญของ ประชาชนขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วก็ข้อสามปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สามข้อนี้
ผมคิดว่าการที่จะ มีกระบวนการเจรจาได้เนี่ยก็คือการที่ประยุทธ์จันโอชาลาออก
แล้วก็เปิด การแก้ปัญหาในรัฐสภาให้มีการพูดถึงแก้ไขเอาสิ่งที่อยู่ในท้องถนน
สิ่งที่ผู้คนพูดสิ่งที่เป็นปัญหาของแต่ละกลุ่มแต่ละก้อนต่างเอาเข้าไปในรัฐสภาเพื่อแก้ไขในกฎหมาย
นี่คือการแก้ไขตามระบบ นิติบัญญัติบริหารตุลาการใช่ไหมครับ
เมื่อกลไกบริหารไปไม่ได้ก็ให้กลับไปสู่กลไกนิติบัญญัติ
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับ
แต่การที่ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอำนาจนอกระบบใช่ไหมครับ
ที่เรามีกลไกเดิมที่เราใช้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้กลไกใหม่ขึ้นมา
การตั้งกลไกอย่างนี้ดังกรรมธิการแบบนี้ ผมคิดว่ามันเป็นการยื้อให้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อไปใช่ไหมครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการวิเคราะห์ปัญหาความขัดแย้งของสังคมไทยเนี่ยอย่าลืมว่าพลเอกประยุทธ์คือปัญหาของสังคมไทยด้วย
เขาไม่ใช่มาแก้ไขปัญหาแต่เขาคือหนึ่งในปัญหาด้วยในสังคมไทย
เพราะฉะนั้นการที่ จะเจรจาโดยไม่เอาข้อหนึ่งก่อนเนี่ยโดยที่ประยุทธ์ไม่ลาออกเนี่ยผมคิดว่าการเจรจาเป็นไปไม่ได้
เพราะหมายความว่าฝ่ายทางรัฐบาลเนี่ยไม่ยอมอะไรเลยในสามข้อนั้น และกระบวนการเจรจามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมครับ
เจรจาแบบนี้หมายความว่ามีแต่พวกเราที่ต้องยอมที่ต้องหยุดที่ต้องอะไรอย่างนี้สิ่งที่กระบวนการที่ผ่านมาในการเจรจาทุกครั้งมีแต่ขอพวกเราใช่ไหมครับ
ที่พวกเราเรียกร้องสามข้อนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายมาประมาณนี้ก่อน
มาทางคุณอุหฤทัยค่ะคุณอุคือเอาจริงๆแล้วในในฝั่งของคนที่ไม่ได้เห็นด้วยกับผู้ชุมนุมหลักตอนนี้เนี่ยคาดหวังว่ากลไกคณะกรรมการสมานฉันท์ปรองดองเนี่ยจะเข้ามาช่วยความขัดแย้งตรงนี้ไหมคะ
พี่คิดว่าก็ ก็น่าจะได้ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยการได้รับฟัง นะคะความคิดเห็นเนี่ยของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็น
เพราะว่าตลอดระยะเวลาเนี่ยเราก็มักจะได้ยินกันตลอดเลยว่าพวกเขาเนี่ยเรียกร้องว่าให้รับฟังเสียงของประชาชน
เพราะอย่างน้อยถ้าหากว่ามีเวทีเนี่ยแล้วจัดขึ้นมาเนี่ยเพื่อรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาเนี่ย มันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีไม่ใช่หรอคะแล้วก็เป็นสิ่งที่พวกพวกคุณต้องการนะคะ
แล้วก็ที่ น้องไผ่ ดาวดินเนี่ยนะคะบอกว่าความขัดแย้งเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ปีห้าเจ็ดตั้งแต่ มีการปฏิวัติเนี่ยนะคะ
ก็พี่อุ๊ก็อยากจะบอกว่า สถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นในปีห้าเจ็ดที่พลเอกประยุทธ์มาปฏิวัติเนี่ย ทำไมถึงต้องปฏิวัติมันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าสถานการณ์ตอนนั้นทั้งๆที่คนไทยเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเมืองเป็นอย่างดี
มาผูกขาดหรือใช้อำนาจในทางมิชอบแต่อย่างใด
คนไทยต่อสู้กับพระเด็จการมาตลอด
อย่างเช่นปีสามห้าเหตุการณ์พฤษภาธมิน
คนไทยไม่เคยดูดายนะคะกับกับอำนาจประเด็จการนะคะ
แต่ทำไมปีห้าเจ็ดเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยออกมาปฏิวัติ
แล้วทำไมคนไทยถึงยอมรับได้
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันแตกแยก
คนเนี่ยมันไม่ได้รับความความสุขนะความสงบ

มันเกิดมีการเผาบ้านเผาเมือง

เพราะว่าคนกลุ่มหนึ่งเขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย

แล้วก็มีความขัดแย้งกันบนท้องถนน
เขาออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยเพราะว่าอะไร
เพราะว่านักการเมืองเนี่ยได้ขนคนเนี่ยเอาออกมา
เพราะว่านักการเมืองนั้นเนี่ยไม่ต้องการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วทำไมนักการเมืองถึงไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรม
เพราะว่านักการเมืองนั้นทุจริต นักการเมืองนั้นทุจริต
เพราะว่านักการเมืองอ้างว่ามาจากประชาธิปไตย
จุดเริ่มต้นของปัญหาจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปีห้าเจ็ดนะคะน้องไผ่
ก็คือเป็นการทุจริตแบบเชิงนโยบายก็ดี
แล้วนำเอาภาษีเนี่ยของคนไทยทั้งชาติเนี่ย
มาสูบกินเลือดกินเนื้อของประเทศ
ซึ่งเขาเล็งเห็นแล้วว่าเนี่ยมันอาจจะทำให้สิ้นชาติได้
ไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ห้างสรรพสินค้าถูกเผาวายวอด
อันนั้นเป็นปัญหาแล้วก็เลือกตั้ง
เลือกตั้งใหม่แล้วก็กลับเข้ามาสู่วงจรอุบาตอีก

บ้านเมืองมันวุ่นวายมันเดินหน้าไปไม่ได้
ทหารเนี่ยเขาก็เลยออกมาปฏิวัติ
และคนไทยก็ได้รับความสงบนิ่งนะคะรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยมันถึงต้องออกมาเพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง
แล้วก็โทษของคดีนั้นหนัก อย่างเช่น การการถูกตัดสิทธิ์ ทางการเมืองตลอดชีวิตอย่างนี้เป็นต้น
แล้วก็ รวมถึงรัฐธรรมนูญที่เป็นปัญหามากที่บอกว่าสว มาจากการแต่งตั้งตรงนี้ที่รัฐธรรมนูญที่เขาบอกว่าไม่มีความชอบธรรมนะคะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยเห็นบริบททางการเมืองเห็นความขัดแย้งกันมาเป็นสิบกว่าปี
เพราะฉะนั้นเขาถึงต้องรู้แล้วว่ากระบวนการการตรวจสอบนั้นต้องแข็งแกร่ง
แล้วในเมื่อสวเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะคะหรือเลือกตั้งหรือแต่งตั้งก็ดี
เป็นผู้ที่มีอำนาจในการเลือกคัดสรรองค์กรอิสระผู้ที่จะมาตรวจสอบนะเข้าเอานักการเมืองเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้
สวจึงมีบทบาทเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสวมาจากการเลือกตั้ง
ถ้าสวนั้นโยงยายเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองที่ทำธุรกิจการเมืองนะคะผูกขาดประเทศ
สวที่มาจากการเลือกตั้งเหล่านั้นเท่ากับจะไปคัดสรรองค์กรอิสระที่ตรวจสอบเงินแผ่นดิน
เขาถึงต้องให้เป็นสวที่มาจากการแต่งตั้งตามบทเฉพาะการอยู่ครู่หนึ่ง
ออนุญาตขัดแค่นี้ก่อนเพราะว่าประเด็นที่คุณอุ๊บอกเนี่ยนะคะคือจะย้อนกลับไปที่เรื่องที่ไผ่ไผ่บอกเมื่อสักครู่นี้
นะคะคือเรื่องของตัวพลเอกประยุทธ์ซึ่งคุณอุอธิบายกรณีเรื่องของก่อนพลเอกประยุทธ์เข้ามา
เอาประเด็นเรื่องปีห้าเจ็ดก่อนคุณต้องการอธิบายเรื่องนี้ไหม เชิญค่ะครับผมต้องการอธิบายเรื่องนี้คือ ใช่ครับว่า อำนาจผูกขาดใช่ไหมครับในสิ่งที่พี่มองเนี่ยการ

พอคณะรัฐประหารเนี่ยกลับมาสู่การเลือกตั้งเนี่ยแล้วไม่ชนะใช่ไหมครับ
ทำให้เข้าใจมาโดยตลอดว่าอำนาจในรัฐสภาเนี่ย

ทีนี้กลไกรัฐมนุนหกศูนย์เนี่ยเลยแก้ไขการผูกขาดอำนาจใหม่
อย่างที่บอกว่าสวมาจากการแต่งตั้งสองร้อยห้าสิบ
มาจากปัญหาการที่มองว่านักการเมืองเนี่ยผูกขาดอำนาจในรัฐสภา
ถูกไหมครับเพราะมองจากฐานคิดที่ว่านักการเมืองคอรัปชั่นทุจริต
โอเคผมกำลังจะอธิบายเรื่องนี้ว่า
ถ้าเราสังเกตดูสถิติในการทุจริตคอรัปชั่นของนักการเมืองเนี่ย
ส่วนที่ได้รับผลกระทบแม้แต่ตอนที่ผมติดคุกเองเนี่ย
คนที่อยู่กับผมคือนายกท้องถิ่นนายกอบตนายกเทศบาล
หมายความว่าอะไรหมายความว่าการเมืองท้องถิ่นเนี่ยมันมีการตรวจสอบ
มันมีการอะไรที่ทำให้นายกเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในเรือนจำได้เนี่ย
แต่ว่าการที่เรารวมศูนย์อำนาจมาอยู่ที่ส่วนกลางเนี่ย

ใช่ไหมครับแล้วยิ่งถ้าเราจะบอกว่าเราต้องการไม่ต้องการนักการเมืองที่ทุจริต

อันนั้นพูดถึงตอนเป็นคอสชหรือเป็นนายกหลังเลือกตั้ง

ถ้าเรามองตั้งแต่ปีสี่เก้าอย่างที่พี่อู๋ว่ามาเนี่ย
มันก็ต้องมองให้ขาดว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นผลิตการรัฐสภาถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่วัฒนธรรมไทยเนี่ย
คือคำว่าผมจะบอกว่าวงจรอุบาตของเรามองต่างกัน
วงจรอุบาตในสิ่งที่ผมมองก็คือการรัฐประหารใช่ไหมครับ
แต่ที่พี่อุ๊มองเรื่องวงจรอุบาตก็คือว่านักการเมืองคอรัปชั่นทุจริต
เพราะฉะนั้นมันมาจากฐานคิดที่มองว่านักการเมืองทุจริตคอ
จึงต้องมีอำนาจทหารเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ใช้อำนาจการเมืองเหนือการทหารแล้วใช่ไหมครับ
ปีห้าเจ็ดชัดเจนว่าเป็นการใช้อำนาจทหารนำการเมือง
ตอนปีห้าหกพวกผมก็ออกมาเคลื่อนไหวพรบนิรโทษกรรมนะครับ
พวกเราไม่เห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมเหมาเข่ง

ใช่ไหมครับมันนี่คือชัยชนะของประชาชนแล้ว
แต่สิ่งที่กลุ่มกปปสไปต่อคือ
การเรียกร้องการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง
ว่าวิธีทางอย่างนี้มันจะนำไปสู่การรัฐประหาร
เพราะอะไรในเมื่อสภาวะ รัฐบาลเนี่ย
ไม่มีรัฐบาลแล้วครับใช่ไหมครับเขาก็ประกาศการเลือกตั้ง
สิ่งที่นำมาสู่การรับประหารคืออะไรคือการที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปต่อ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

ถามคุณว่าข้อเรียกร้องแรกคือตัวพลเอกประยุทธ์นะคะคนที่เห็นว่าพลเอกประยุทธ์ยังควรจะอยู่เขาถามคุณว่า
ภายในหนึ่งนาที เรามองครับเรามองคืออย่างพวกผมเนี่ยก็สู้กับชาวบ้านมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
ทีนี้พอรับอาหารเปลี่ยนไปเนี่ยบรรยากาศในการต่อสู้ต่างไป
ตัวอย่างเช่น ห้ามชุมนุมเกินห้าคน
พวกเราชาวบ้านเนี่ยตำรวจทหารเนี่ยต้องเข้าไปค้นหรือถือปืนมาค้น
หรือแม้แต่กรณีที่คัดค้านโครงการของรัฐเนี่ย
ถ้าเป็นรัฐบาลปกติค้านไม่ได้คัดค้านได้
แต่พอรัฐบาลประยุทธ์ในปีห้าแปดมีการขุดเจาะปิโตเลียม

เอาอุปกรณ์ไปเก็บไว้ค่ายเปรมจิลสุรานนท์
ใช้ทหารมากันข้างไม่ให้ชาวบ้านขวาง

นี่คือสิ่งที่เราเห็นโดยตรงใช่ไหมครับ

เพราะฉะนั้นการที่เราสู้กับรัฐ

พอมาเจอรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยสิ่งที่เราต่อสู้เนี่ยหายไปหมดเลย
แล้วเป็นหนึ่งในหนึ่งปีเนี่ยเราออกมาพูดเรื่องเหล่านี้

เราออกมาคัดค้านรับอาหารว่าหนึ่งปีเกิดอะไรขึ้น
แล้วสิ่งที่เราออกมาพูดเราพูดถึงเรื่องการแปรรูปการศึกษา

เรื่องการไล่ลื้อที่ดินเรื่องการทำเขื่อน
เรื่องการพัฒนาต่างโครงการต่างที่ไม่เป็นธรรม
แล้วก็สามารถทำได้ในรัฐบาลพระเด็จการ

อนุญาตพูดถึงการชุมนุมก่อนที่จะมีการรัฐประหาร
คือกปปศคือว่าสิ่งที่มาของการเกิดห้าเจ็ด
แล้วที่พลเอกประยุทธ์เข้ามารัฐประหารเป็นคอสช.
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา

คือคุณไม่เอาด้วยกับรัฐประหารฉันเข้าใจ
แต่ประเด็นคือว่าคุณจะอธิบายอย่างไร

เขาก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์มาจากการเลือกตั้งแล้ว

คุณผู้ชมคะก่อนที่จะไปประเด็นหลังจากที่มีการรัฐประหาร
แล้วก็โดยเฉพาะหลังจากการเลือกตั้งล่าสุดนะคะ
ทางคุณอุ๊นะคะพี่อุ๊ยังอยากจะพูดประเด็นที่
ไผ่บอกอยู่ว่าเขาเจออะไรมาบ้างทำไมเขาถึงค้าน
ประเด็นของคุณไผ่เนี่ยนะคะ
คือคุณคุณไผ่เนี่ยอยากจะให้การเมืองนำการทหาร

พี่อูมองว่า การเมืองเนี่ยนะคะที่ที่นำพาประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยนะคะ
มัน ติดหล่ม ติดหล่มเนื่องจาก คำว่าประชาธิปไตยนะคะ
ต้องมาจากการเลือกตั้งนะคะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะวัตถุประสงค์ของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะคะ
คือให้คนไทยทุกคนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตย
มีสิทธิเสรีภาพนะคะเพื่อความสุข เพื่อการพัฒนาประเทศ
แต่ว่าเรามักจะเห็นเนี่ยนะคะว่าการพัฒนาประเทศเนี่ยมันจะติดหล่ม ลงไป
ด้วยกลไกทางการเมือง

เราต้องมองย้อนกลับไปว่าตั้งแต่หลังจาก
พลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เรามีการเลือกตั้ง
แล้วเรากลับ ได้มีการพัฒนาประเทศชาติเนี่ย
จนถึงปัจจุบันนี้สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ช้ามากช้าเกินกว่าที่จะเป็นนะคะ
พี่ว่าการเมืองเนี่ยนะคะมีปัญหา
การเมืองที่นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งนั้นมีปัญหา
ของน้องไผ่น้องไผ่บอกว่าการทหารที่นำการเมืองนั้นมีปัญหา
เดี๋ยวพี่อุ๊กำลังจะชี้อันนี้ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
พี่อู๋คิดว่านะคะประเทศชาติเราเนี่ยเราต้องเน้นถึงเรื่องของการพัฒนาก่อนนะคะ
การพัฒนานั้นเนี่ยจะเติบโตไปได้ยังไง
ข้อที่หนึ่งนะคะเศรษฐกิจนะคะทางภาคเอกชน
จะต้องได้รับการสนับสนุนอย่างทุนอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
เพราะว่าทุนนั้นคือเป็นตัวที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะคะ
ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีว่าเป็นทุนนิยมเป็นอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าเราต้องยอมรับว่าผู้ที่ประกอบการเป็นทุนนั้นเป็นผู้ที่แบกรับภาระนะคะ
ในการ ล้มละลายด้วยเขาต้องรับผิดชอบอะไรก็แล้วแต่
แต่ว่าทุนนั้นเนี่ยการทำธุรกิจนั้นเป็นการขับเคลื่อนประเทศให้งานนะคะ
ให้งานให้รายได้สร้างงานสร้างรายได้
แล้วก็รัฐนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่จะส่งเสริมให้ความ สะดวกสบาย
เอื้อความสะดวกสบายให้กับทุนในการขับเคลื่อนประเทศ ให้คนกินดีอยู่ดีมากยิ่งขึ้น
แต่ว่าเมื่อใดก็แล้วแต่นะคะที่รัฐนั้นเกิดปัญหาในการทำ โครงการต่างๆที่จะรองรับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย
เพื่อให้อำนวยความสะดวกกับกลุ่มเอกชนอย่างพวกเราประชาชนคนทั่วไปจะทำธุรกิจเนี่ย
ถ้าหากว่ารัฐมีการทุจริตเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันถึงพัฒนาช้าแล้วมันก็เติบโต
นี่ถ้าหากว่าเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยนะลาวเขมรพม่าเวียดนามเนี่ยก็อาจจะแซงไทยก็เป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่ารัฐบาลนั้นมัวแต่สูบเงินภาษีเอาไปใช้ในโครงการที่เป็นนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์กับตัวเอง
เช่นโครงการต่างเนี่ยก็จะต้องปันเงินไปเป็นการค่าคอร์รัปชันของตัวเองนะคะ
สองนโยบายก็จะต้องเป็นนโยบายที่เป็นนโยบายประชานิยมนะคะถึงแม้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะทำให้ทรัพย์สินสาธารณสมบัติเนี่ยของประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องถูกขายถูกบั่นทอนเนี่ย
แล้วประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องสูญเสียสิ้นชาติไปจากการนโยบายประชานิยมที่เกิดขึ้นอย่างในลาตินอเมริกา หรือในกรีซหรือในประเทศไหนก็แต่ต้องแบกรับภาระจากนโยบายของประชานิยมที่บอกว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตย

ก็คือจากที่ไผ่โยงมานั่นแหละ อะไผ่ว่าไงคะ ครับ โอ้ก็ คือที่ผมพูดปัญหาเมื่อกี้นะครับอย่างเรื่องการศึกษานอกระบบเนาะเรามันมีนโยบายนี้มาตั้งแต่ปีสามสี่แล้วก็มันมีคัดค้านมันมีวงเสวนามันมีอะไรเยอะแยะมากนะครับเอาง่ายๆว่าหลักคิดเนี่ยอย่างเรื่องนโยบายเรื่อง ผลักภาระแปรรูปการศึกษาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเงินภาษีเนี่ยจะต้องเอามาจ่ายให้กับนักศึกษานักเรียนใช่ไหมครับทีนี้นโยบายเนี้ยแปรรูปการศึกษาก็คือการ
จากเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ จากเป็นมหาลัยของรัฐเนี่ยกลายเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ซึ่งหมายถึงว่าเงินภาษีทั้งหมดที่ประชาชนเสียภาษีทั้งประเทศเนี่ยเอามาไว้ที่รัฐแล้วรัฐจะต้องจัดสรรให้กับการศึกษา ตัดตรงนี้ออกไปเลยครับใช่ไหมครับผมเห็นด้วยครับว่ารัฐบาลเนี่ยสูบเงินภาษีโครงการต่างๆเนี่ย เหมือนกันประเด็นที่ผมกำลังมองว่าเราคิดคล้ายๆกันใช่ไหมครับเราไม่ไม่ต้องการรัฐบาลที่มาจาก คอร์รัปชัน เราไม่ต้องการ ที่ทุจริตแต่สิ่งที่เรากำลังมองเนี่ย อืมใช่ ใช่

ควรให้ประชาชนเนี่ยคือเศรษฐกิจมันเกิดจากประชาชนแต่ที่พี่พูดเมื่อกี้คือรัฐควรต้องเสริมส่งเสริมทุนกลุ่มเอกชนต่างๆถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมมองเรื่องว่า รัฐบาลที่มาจากเผด็จการพี่ต้องยอมรับข้อเท็จจริงนี้ก่อนว่า พลเอกประยุทธ์มาจากวันที่ยี่สิบสองเนี่ยคือการทำรัฐประหารถูกต้อง
ดิฉันโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเริ่มที่ เดี๋ยวขออนุญาตโฆษณาสักครู่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาเริ่มที่ไผ่ต่อสักครู่ค่ะ แล้วเรื่องการศึกษา โอเคครับโอเค

คุณต้องเปรียบเทียบประเด็นที่คุณอุหฤทัยพยายามจะบอก
เรื่องของเมื่อนักการเมืองหรือทหารเข้ามา ครับ
คือประเด็นที่พี่บอกว่าหลังจากมีการเลือกตั้งสามสิบปีใช่ไหมครับ
หลังจากพลเอกเปรมติรสุรานนท์มาเนี่ยเป็นการเลือกตั้งเนี่ย

สร้างพื้นฐานมันเจริญเติบโตช้ากว่าที่ควรจะ

คือผมคิดว่าระบบการเลือกตั้งที่พี่ว่าเนี่ย
มันไม่ได้ไปโดยการเลือกตั้งยาวใช่ไหมครับ
มีการเลือกตั้งเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ปีมันจะมีการรัฐประหาร
มันมีการรับประหารมีการรับประหารมีการรับประหารใช่ไหมครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ทหารเนี่ยพยายามแทรกแซงทางการเมืองมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
โดยการตัดสินนี่แหละอย่างที่พี่พูดนั่นแหละ
แล้วก็ยึดอำนาจแทนประชาชนใช่ไหมครับ
ทำไมเราไม่ให้ประชาชนได้เรียนรู้และตัดสินใช่ไหมครับ
ทำไมไม่ให้ประชาชนได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งหน้า
ประเด็นคือพวกเราอดทนและรอคอยไงครับ
แม้ว่าเราไม่ชอบรัฐบาลนี้โอเคเราก็สู้ในกระบวนการไป

เพราะว่านี่ก็คือการแก้ไขปัญหา
ในเมื่อระบบบ้านเราเนี่ยเป็นระบบผู้แทนรัศดรใช่ไหมครับ
เมื่อคุณเลือกคนมาเนี่ยแล้วเขาไม่ทำตามคุณเนี่ย

คุณไม่สามารถเลือกเขาก็ได้ใช่ไหมครับ
แล้วการที่การแก้ปัญหาแบบนี้มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยยั่งยืน
เขาได้เรียนรู้ด้วยตัวเองว่าถ้าเขาเลือกคนนี้ไปเนี่ย

แล้วไปคอรัปชั่นเนี่ยเขาก็จะตัดสินในครั้งหน้า

แต่การที่เราไปตัดทำการรัฐประหารเนี่ย
ประชาชนไม่ได้เรียนรู้เลยว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
หรือนักการเมืองมันเลวยังไงมันคอรัปชั่นยังไง
ใช่ไหมครับแล้วครั้งต่อไปอะเขาก็เลือกอีก

คือสุดท้ายแล้วบ้านเราไม่ได้ก้าวผ่านตรงนี้เลย
ของผมคือว่าโอเคว่าแต่ก่อนเราก็จะมีแค่สองพักถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นในวิวัฒนาการทางการเมืองเนี่ย
ใหม่คนรุ่นใหม่ก็พยายามออกมาแล้วก็เห็นแล้วนี่ครับ
ว่านี่คือทางเลือกใหม่เราไม่เคยเห็นการเมืองไทยที่มีคู่แข่งนอกจากนี้เลย
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือพัฒนาการทางการเมือง
คนรุ่นใหม่คนที่อยากลงมาทำการเมือง

ผมคิดว่ามันมีแล้วประชาชนได้เรียนรู้ก็เลือกสิครับ

อีกนิดนึงอันนี้เป็นการเมืองนำการทหาร

เรารู้ว่ารัฐบาลโกงอะไรต่างเท่าไหร่
แต่รัฐบาลประยุทธ์ที่โครงการต่าง
ซื้ออุปกรณ์ยุทธโปรกรณ์ต่าง

หรือในช่วงที่วิกฤตแย่ๆเนี่ย

เพราะฉะนั้นพอไม่มีความยึดโยงกับประชาชนเนี่ย

นี่คือสิ่งที่ ผมโดนปลูกฝังมา

อำนาจทหารกลายเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ด
ขาดรวมศูนย์อำนาจเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากแก้ไขปัญหาการเมืองคอร์รัปชันเนี่ยกระจายอำนาจไปเลย
เพราะอะไรเพราะสถิติมันข้อจะจริงมันยืนยันแล้วว่า
การตรวจสอบทุจริตคอรัปชั่นเนี่ยมันเกิดจากในท้องถิ่น
เพราะในท้องถิ่นมันมีการตรวจสอบมันมีการแข่งขันมันมีการแข่งกันในการพัฒนา
เรียนได้ประเด็น ครับ ทีนี้พอบ้านเราไม่กระจายอำนาจเนี่ย ขอขมวดนิด
แล้วรวมศูนย์อำนาจไว้ที่รัฐส่วนกลางเนี่ยอันนี้มีปัญหา
แล้วยิ่งเป็นอำนาจพระเด็จการเนี่ยผมจะบอกว่าอย่างนี้ว่า
ยิ่งเป็นอำนาจรัฐเผด็จการเนี่ย คำสั่งตามมาตราสี่
คำสั่งคอสชคำสั่งประยุทธ์คือกฎหมาย
หมายความว่ากฎหมายไม่ได้เป็นใหญ่อีกต่อไปแล้ว
หมายความว่าบ้านเราเนี่ยคือคณะรัฐประหารเป็นใหญ่
เพราะคำสั่งหรือประกาศใดเนี่ยเป็นกฎหมาย
แต่ผมกำลังบอกว่าบ้านเราเนี่ยปกครองโดยรัฐธรรมนูลถูกไหมครับ
เราปกครองในกฎหมายสูงสุดแต่ที่ผ่านมาเนี่ย

และเราก็ไม่ได้ยึดมั่นในกฎหมาย
แต่ใช้อำนาจหนึ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ
ณวันนี้รัฐมนุนมาตราสองเจ็ดแปดหรือมาตราสองเจ็ดหกเนี่ย

คืออย่างนี้ค่ะเรียนขอเพิ่มเติมประเด็นที่เขาบอก
ตกลงคุณอู๋ยอมรับพลเอกประยุทธ์ทั้ง
ใจคุณแล้วเพราะว่าอุ๊เนี่ยนะฟังคุณเนี่ยนะ
อูเนี่ยเหมือนเห็นตัวเองเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเนี่ยปีสองพันห้าร้อยสามสิบสามเนี่ยรสชเนี่ยปฏิวัติ
นะแล้วปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะคะก็มีการชุมนุมจนเกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬ เนี่ย
ต้านเผด็จการแล้วก็ถามบอกว่ามันมีกระบวนการการตรวจสอบการทุจริตอยู่แล้ว
ทำไมถึงไม่ให้ประชาชนได้เรียนรู้ใช่ไหมคะ
ตอนนั้นน่ะมันใช่ นะคะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่คุณบอกว่า สี่ห้า ปีก็มีปัญหา
ทำไมไม่ใช้กระบวนการการตรวจสอบ ถามจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราผ่านผ่านอะไรมาบ้าง
มันไม่ใช่ว่ารัฐบาลถูกปฏิวัติอย่างเดียวนะ สองครั้งใช่ไหมสี่เก้ากับห้าเจ็ดถูกไหมคะ อันนี้เราไล่แค่ช่วงประวัติศาสตร์ช่วงสิบปีนี้ ใช่ใช่
มันเกิดความรุนแรงมันเกิดมิกสัญญีเนี่ยประเทศมันลุกเป็นไฟ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะ
อยากจะต้านทุจริตจริงๆคุณต้องสนับสนุนรัฐธรรมนูญปีหกสิบ
และรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยนะคะ คนเนี่ยออกมารับร่างเนี่ย สิบหกจุดแปด ล้านเสียง
นั่นคือประชามติสูงสุดของประเทศ
นี่คือประชามติ แล้วคุณจะไม่รับได้ไงประชามติอะ แล้วแล้วดิฉันจะถาม เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันต้องตัดจังหวะครับเดี๋ยวแป๊บ นึงครับ
ได้ยังไงดิฉันเป็นคนไทยดิฉันรับไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่ได้พูดแป๊บนึง

มนูญไทยที่คนไทย สิบหกจุดแปด ล้านเสียงรับร่างแล้วอะ

ผมคนหนึ่งที่โดนคดีฝ่าฝืนพรบประชามติ

คือเอาอย่างนี้คือเราพูดถึงความแฟร์เนอะ
ในเมื่อหน่วยงานรัฐหน่วยงานต่างพูดถึงข้อดีอะไรอย่างนี้ได้เนี่ย

เรากำลังบอกว่ารัฐมนุนปีหกศูนย์มันเกิดอะไร
เทคนิคในการซ่อนเทคนิคกฎหมาย

สิ่งที่เราจะเวลามองกฎหมายรูปรูปนึงเนี่ย

กฎหมายนั้นเป็นเพื่อใครมาจากไหนใช่ไหมครับ
เราต้องมองจากตั้งแต่แรกว่าที่มาของกฎหมายนั้นมายังไง
แน่นอนที่มามาจากการรับประหารใช่ไหมครับ
คนร่างคือใครคนร่างคือกลุ่มผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมครับ

มาจากการ รัฐประหารมาจาก การปฏิวัติ รัชกาลที่ เจ็ดนะ นิดนึงนิดนึงครับพี่ นิดนึงเดี๋ยวขอขอจบเดี๋ยวอ่าเดี๋ยว

ทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
พวกเราเนี่ยก็แค่อยากลนลงว่า

กลุ่มหนึ่งที่อยากรับร่างก็ว่ากันไปแต่มันมีความแบบนี้เกิดขึ้นพี่
พวกเราเนี่ยรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยพวกเราโดนจับ
แล้วสุดท้ายสารตัดสินยังไงรู้ไหมครับสารตัดสินยกฟ้อง
แต่ระหว่างนั้นมันสร้างบรรยากาศของความกลัวพวกเราไม่สามารถลนลงได้อย่างเต็มที่
วันที่ลงประชามติผมโดนจับอยู่ที่เรือนจำภูเขียวผมไม่สามารถมาลงประชามติได้แน่
แน่นอนว่าเสียงของผมไม่อาจทำให้เปลี่ยนอะไรได้แต่เสียงของผมและเพื่อนอีกหลายคนในนั้น
ที่ไม่สามารถได้ลงประชามติอันนี้อย่างที่หนึ่งอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่ที่พี่พูดถึงเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไรเมื่อกี้พี่พูดมาหลายเรื่องผมตกใจแล้วพี่พูดอะไร
เรื่องรัฐธรรมนูญ อ่าแล้วก็ คน ไทยเนี่ยนะเขาออกไปรับร่าง เนี่ยเพราะว่าเขาอ่านรัฐธรรมนูญ นิด นึงพี่เดี๋ยว
ไม่ใช่ทุกฉบับที่เขาแจกนะทุกคนในบ้านทุกคนใน ทะเบียน ราษฎร์จะได้ รับรัฐธรรมนูญ อะโอเค งั้น งั้น
อ่านคนละหนึ่งฉบับ โดยอาสาสมัครหลายแสนคนแจกทั่วประเทศ ใช่พี่ งั้น
แล้วเขาไม่ให้มีม็อบมาชี้นำ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ

รัฐมนูลฉบับปราบโกง

รัฐธรรมนูญฉบับปราบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ไผ่อา

สิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะครับพี่

ถ้าไปดูมาตรานะมาตราสี่เนี่ย
หมายความว่าอะไรรัฐมนุนฉบับนี้เนี่ย
ลดอำนาจของประชาชนและเพิ่มอำนาจรัฐมากขึ้น

ตรา สี่ รัฐธรรมนูญตามมาตรายี่สิบห้าใช่ไหมครับต้องให้เขา ละอะค่ะ
ที่บอกว่าสิทธิมนุษยชนหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์น่ะ

ผมเห็นด้วยกับการที่ต้องชำระความจริงที่มีคนตายมีคนอะไร
เราต้องชำระตั้งแต่ประวัติศาสตร์ตั้งแต่หกตุลาว่า
พอพอบ้านเราสังคมบ้านเราไม่เคลียร์เรื่องแบบนี้ใช่ไหมครับพี่
พอเราไม่เอาความจริงมาพูดถึงการสังหารหมู่ประชาชน
ความรุนแรงความรุนแรงอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นจากที่เราไม่ยอมรับประวัติศาสตร์
ว่ามันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน
มันมีคนตายเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีความขัดแย้ง
แต่เราไม่ยอมรับตรงนี้เราไม่ยอมรับว่าหนึ่งบ้านเรามีความขัดแย้ง
เราไม่ยอมรับว่าบ้านเรามีคนตาย
เราไม่ยอมรับว่าไอ้กระบวนการตรงนี้ความยุติธรรมมันอยู่ตรงไหน
พอไม่มีความยุติธรรมเนี่ยไม่มีทางหรอกครับ
ใช่ไหมครับที่มันจะเกิดสันติภาพบ้านเราไม่มีทางที่จะเกิด
เขมรไงตายสองล้าน คนนะ เขมรอะ เดี๋ยวเรา ออนไลน์วันนี้สวัสดีทางทีวีเชิญค่ะ